ครบสูตรดีกว่าพาไปล่องใต้กันบ้างดีกว่า
พาไปเลยค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครอบครัวของคุณพ่อลิดิวกับคุณแม่ลิเดีย
พาลูกไปเที่ยวด้วยไม่ใช่อะไรคุณพ่อไปทำงาน
ก็เลยพากันครอบครัวนี่แหละไปเที่ยวทะเลกันด้วยทั้งครอบครัวเลย
ไปทะเลทั้งทีคุณผู้ชมค่ะรับรองแม่ลีเดียจัดบิกินี่

ตัวจิ๋วมาเลยจ้าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
รอบนี้จัดบิกินี่ตัวจิ๋วแบบนี้เลยเพิ่มลูกเล่นด้วยกางเกงแบบสีสด
พริ้วไปเลยคุณผู้ชมค่ะก็เข้าชุดกันไปเลยนี่
ดูเหมือนจะขายาวนะคะแต่อะไรรู้ไหม
ดูซะก่อนผ่าแบบสูงสูงปรี๊ดเลยถึงเอวเลยคุณผู้ชม เอว

ลมพัดทีก็แบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะอาจจะยกขาทีก็ตื่นเต้น
เอาพูดง่ายคือมันแบบวับแวมชวนให้แบบว่าคิดไกลเหมือนกันนะเออ
แล้วไปดูที่สามีเขาบ้างอันนี้งานก็ดีเหมือนกันนะคะ
สามีเขาโพสต์ว่าภาพภาพนี้คือเห็นอาหารเต็มโต๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จะโฟกัสที่อาหารหรือว่าคุณศรีภรรยาดี
แล้วลงมา ดูแคปชั่นซะหน่อยนะจ๊ะน่ากินจัง ไอ้ยา เออ ค่ะอื ม เขาหมายถึงอาหารหรือว่าภรรยาเขาเข้า ขวัญ ฉัน ว่าหอยไข่มุกนั่นแหละหอยอะไรนะหอย นางรม หอยไข่มุกอะไรเหรอเออนะคะด้านหน้า หอย นางรมเออ น่ารักดีนะคะแล้วไม่ใช่เราแค่สงสัยนะเชอรี่นี่ คุณจิ๊บปกฉัตรก็ถามเหมือนกัน ค่ะ อ๋อ
คนหรืออาหารนะที่น่ากินเออพี่แมทก็ตอบว่าไม่บอกหรอกเออส่วนคุณแนนปิยดาค่ะก็เข้ามานะบอกว่าเออ
ก็คนมันหิว อะอุ้ย อะพี่แจ๊คสรุปเลยหิวอะไร อื ม น่าจะเป็นการหอยนางรมจานเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาหารมากมายนะคะ แต่ว่ากันไปคู่นี้เขาก็ชอบแซวกันเนาะ ลีเดีย แมทธิวค่ะเออ นะคะอ่าบ้านนี้งาน ดีนะ คะทั้งคุณแม่คุณพ่อเลยมาดูคุณลูกกันบ้างดีกว่านะคะดูกิจกรรมของดีแลนกันบ้างดีกว่าลูกชายแม่ลีเดียค่ะล่าสุดนี่โดดทะเลลงตู้มเลยจ้าเล่น surfboard คุณผู้ชมแล้วบอกเลยนะว่าลีลาเนี่ยมือโปรไม่
แพ้ผู้ใหญ่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูดีๆนะแล้วก็เนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะรวมถึงคุณพ่อแมทธิวเขาคุมเชิงอยู่ ใกล้ๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ดูจากลีลาของน้องดีแลนค่ะ เออ ค่ะ
บอกเลยตั้งอกตั้งใจสุดสุดนะคะนี่น้องเนี่ยเพิ่งจะห้าขวบเองนะ
เก่งมาก นะต้องทรงตัวให้ดีนะ ใช่นะยืนบนบอร์ดได้แล้วเดี๋ยวไปรู้

เก่งมากเลยลูก เก่งมากนะแต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตไหมคะ
มีคนคอยส่งนะแล้วก็มีคนคอยรับอย่างปลอดภัยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะเด็กกับน้ำเนี่ยถือว่ามันก็อันตราย
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ดูแลก็เยี่ยมไปเลยนะคะ เสริมสร้างพัฒนาการแบบนี้เนาะ ใช่